คุณยายอายุแปดสิบเก้าถูกคนร้ายหลอกไปทำบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะ
แล้วก็ขโมยเงินสดไปเนี่ยเขาบอกว่ากว่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณยายบอกขอเงินคืนเถอะยายเก็บมาทั้งชีวิตครับ
นี่ฮะต๋องมาแล้วต๋อง พาคุณยายซ้อนมอเตอร์ไซค์มา ค่ะ อ๋อ

พาคุณยายนั่งซ้อนท้ายมาจอดที่ลานจอดรถครับ
แล้วก็หยิบเงินสดหนึ่งหมื่นบาทในกระเป๋าของยาย
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลยครับ
ยายไว้ลำพังเหตุเกิดสิบสามกันยายนที่ผ่านมา
มันกำลังล้วงตังค์คุณยายอยู่
ต่อมาครับเจ้าหน้าที่สำนักการท่องเที่ยว
เจอคุณยายนั่งอยู่หน้าสำนักงานในสภาพกระเป๋า
แล้วก็เอกสารกระจัดกระจายไปหมด
มีไม้เท้าค้ำยันวางอยู่ใกล้
ไปถามจนทราบว่าคุณยายถูกเด็กแถวบ้านหลอก
ว่าจะพามาทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่นะครับ

อ้างว่าเดี๋ยวจะไปกดบัตรคิวให้นะครับ
ยายรออยู่แถวนี้แหละแล้วก็กระชากเงินในกระเป๋าไป

ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปพบกับนางเจือศรีสวัสดิ์นะครับ
ท่านนี้แหละอยู่ในตรอกโรงต้ม
เขตเทศบาลนครนครราชศรีมา
อยู่กันสองคนกับนายสอนศรีสวัสดิ

ยายเจือเล่าบอกว่าโอ้ยวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
คนที่เคยอยู่แถวบ้านเนี่ยมันบอกจะพาไปทำบัตรประจำตัวประชาชน
นะครับเพราะบัตรยายเก่าแล้วแล้วเลือนลางเลือนลางแล้ว
อาสาเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์พาไปให้
ยายบอกอยากได้เงินคืนเก็บมาทั้งชีวิตน่ะนะ
ไม่มีรายได้อะไรนอกจากเงินสูงอายุเนี่ยนะครับ

อย่าให้เป็นเวรเป็นกรรมกันเลยครับยายบอก

ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจรู้ตัวคนกระทำผิดแล้วนะครับ
อยู่ระหว่างการนำตัวมาดำเนินคดีครับ